มีเหตุการณ์ลุงฆ่าหลานนะครับที่อุดรธานี
ก็สาเหตุจากการดื่มเหล้ากันด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในท้องที่ของสพวังสามหมอนะครับ
ในบ้านหลังหนึ่งที่บ้านโนนเสถียรที่ตำบลวังสามหมอนะครับ
ผู้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตชื่อนายวิเชียนวรสารหรือว่าในเก่ง
อายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็นหลานชายเจ้าของบ้าน
ถูกจอบทุบเข้าที่ศีรษะจนบาดเจ็บสาหัส
ญาติญาติก็พยายามแจ้งกู้ภัยให้ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล

คนก่อเหตุคือนายบุญจันทร์วรสารอายุหกสิบหกปี
เป็นลุงของนายวิเชียนผู้ตายถูกคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะครับ
ตอนนี้ยังให้การภาคเศษอยู่นะฮะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยที่บ้านเขาก็สวดศพคืนเดียว
สำหรับนายวิเชียนแล้วก็ชาปนกิจศพไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ญาติของนายวิเชียนบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายบุญจันทร์
ผู้ต้องหาตอนนั้นก็เมาทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรงที่บ้าน
นายวิเชียนที่เป็นหลานนี่ก็เมาเหมือนกันก็มาห้าม
นายบุญจันทร์ก็เลยไม่พอใจก็ทะเลาะกันอีกนะครับ
นายวิเชียนตอนนั้นที่เป็นหลานนะตบหน้าลุงไปสองสามที
แล้วภรรยาลุงก็มาห้ามปรามแยกกันไป
นายวิเชียนก็เมาอยู่แล้วก็ไปหลับนอนหลับ

แต่นายบุญจันทร์ที่เป็นลุงก็ยังอารมณ์ค้างอยู่ก็เลยคว้าจอบ
เข้าไปทุบศีรษะหลานชายสองสามทีจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ฉวยจังหวะตอนเขาหลับเมาหลับอยู่
ยายนี่มาเห็นพอดีนะฮะก็เลยมาแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็มาคุมตัวคนก่อเหตุไป
แต่ตัวนายวิเชียรผู้ต้องหายังให้การภาคเศษนะนายบุญจันทร์นะฮะผู้ต้องหาให้การภาคเศษบอกว่าอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ไม่ได้ทำก็เลยไม่ต้องทำแผนนะเพราะว่าเขายังไม่รับสารภาพถูกคุมตัวดำเนินคดีไปนะครับ